มาดูอีกข่าวหนึ่งนะคะสำหรับที่ทางภาคใต้ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นในหัวเครือข่ายเกาะสมุยค้ายาเสพติด
คือจำคุกพ้นโทษหวนมากลับมาเป็นหัวโจกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าไปเจอ รถตู้เอาผาด
ไปเจออะไรเต็มไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะ
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีค่ะ
นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี
และนายตำรวจในพื้นที่รวมถึงปปศภาคแปด
แถลงการจับตัวนายสมพงษ์เรืองศรีหรือว่าขลุดนะคะ
อายุหกสิบสามปีเป็นชาวอำเภอกเกาะสมุย
ผู้ต้องหาจำหน่ายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่เกาะสมุยค่ะ
เขาบอกว่าจับตัวได้ในพื้นที่อำเภอท่าสาราวันที่ยี่สิบกันยายน
ตรวจยึดของกลางได้มูลค่ากว่าห้าล้านบาท

ตอนนั้นถูกยึดทรัพย์ไป ยี่สิบเอ็ด รายการกว่า สิบ ล้านบาท
แต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เก้า ปีผ่านไปเขาพ้นโทษออกมาค่ะ
มีพฤติกรรมเหมือนเดิมเลยนะคะคือขายยาเสพติดรายใหญ่บนเกาะสมุย
และเป็นเครือข่ายเดียวกันกับนายเสรีช่วยชนะพ่อค้ารายใหญ่ในสุราษฎร์ธานีที่ถูกจับก่อนหน้านี้ด้วย
มีความสัมพันธ์กับบุคคลที่มีอิทธิพลและเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วย
ปฏิบัติการฟ้าสางที่สมุยสองและสามก็เลยรู้มาว่านายหัวที่เขาเรียกเรียกกันเนี่ยคือนายสมพงศ์นี่แหละ
เครือข่ายมีเยอะมากหมายจับมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดหมายจับได้แล้วสิบสองหมาย
มีนายสิริศักดิ์อินศาสตร์ฉายาต้นนักเลงหลวงเป็นอาสาสมัครอำเภอกเกาะสมุยที่ก่อนหน้านี้โดนจับไปจำได้ไหม
นั่นโดนอายัดตัวในเรือนจำไปแล้วอีกสามหมายด้วยนะคะ
ทีนี้ประเด็นมันก็คือว่า ตำรวจไปคุมตัวนายสมพงษ์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปที่อำเภอเกาะสมุยเพื่อตรวจค้นบ้านใช่ไหม
คอหวยอาจจะจำกันได้เพราะตามเลขกันอยู่
รถคันนี้ส่งนายกนะคะ
เป็นรถที่เคยใช้รับพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่มา มาปฏิบัติภารกิจที่อำเภอเกาะสมุยด้วย
แต่เขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นของเครือญาติที่บ้านติดกันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหานะ